ใช่แต่ไม่ได้ไปหาอาชีพอื่นประกอบเลย

แล้วเปิดเพื่อโพสต์ขายบริการทางเพศ

เออหลายคนด้วยนะคะ

ตัวเองก็เอาเงินมาส่วนหนึ่งเด็กก็ได้ไปส่วนหนึ่ง
แต่มันทำแบบนี้ไม่ได้ตำรวจทำยังไงอะ
พอรู้เรื่องนี้ก็เลยปฏิบัติการล่อซื้อบริการซะเลยค่ะ
แล้วก็มาถูกจับที่รีสอร์ทแห่งนี้นี่แหละค่ะ
ปราบรามการค้ามนุษย์หรือว่าตำรวจปคมนะคะ
ไปจับกลุ่มนางสาวปภาดาอายุยี่สิบสองอย่างที่บอก
ที่รีสอร์ทอยู่ที่อำเภอคอนบุรีค่ะจังหวัดนครราชศรีมา
คือตำรวจเนี่ยพอเขาไปรู้ว่าปภาดาเนี่ยจะมีการขายบริการทางเพศ
เด็กสาวอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเอาไปโพสต์เอาไว้ผ่านทาง Twitter
เท่านั้นแหละตำรวจบอกโอ๊ยถ้าจะโจงครึ่มขนาดนี้
ก็ติดต่อล่อซื้อซะเลยติดต่อล่อซื้อบริการเด็กสองคน
ตำรวจบอกต้องจ่ายเงินให้คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนัดส่งเด็กที่รีสอร์ท
แล้วก็ควบคุมตัวเลยเด็กที่ปภาดาเอามาส่งอายุสิบหกกับสิบแปดเท่านั้นเอง
เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวนะคะ เจ้าตัวสารภาพบอกว่าทำจริงๆ
สร้างบัญชีทวิตเตอร์ขึ้นมาค้าประเวณีตัวเองนี่แหละเป็นแอดมิน
ก็จะมีเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด อยู่ในสังกัดอยู่ หก คน
ทำมานะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมค่ะ
แต่ละครั้งก็จะหักเงินค่าในหน้าห้าร้อยบาทกับเด็กหนึ่งคน

ค้ามนุษย์โดยการแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณีเด็ก
เป็นธุระจัดหาบังคับขู่เข็นชักจูง
ส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่เหมาะสม
แล้วก็ยังมีเรื่องของการโฆษณาชักชวนเพื่อการค้าประเวณีด้วยนะคะ
นำตัวส่งดำเนินคดีเดี๋ยวจะต้องขยายผลเรื่องอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะเด็กส่วนมากที่เอามาส่งเนี่ยล่าสุดตำรวจไปซื้อบริการ สิบหก สิบแปด ใช่ไหม

อ่าฉะนั้นตำรวจต้องไปขยายผลให้ได้เลยนะคะว่า
คนที่มาซื้อบริการ เป็นใครบ้าง อืม
แน่นอนแม่เราเขาจะมีบัญชีรายชื่ออยู่

ใช่ค่ะต้องติดตามเรื่องนี้นะ